บ้างชาวบ้านที่ร้อยเอ็ดเขาบอกภาวะเลยลงไปหาปลาแต่ไม่เจอปลา
พอกู้ภัยไปถึงที่เกิดเหตุก็รีบไปตรวจสอบบริเวณริมคลอง
พบรอยเท้าจราเข้มีทางขึ้นลงอยู่จุดเดียว
แล้วมีโพรงย่าขนาดใหญ่ปกคลุมคล้ายกับถ้ำด้วยเนี่ยตรงนี้นะคะ
ตรวจสอบค่ะปรากฏเข้าไปดูเจอไข่อยู่ในโพรงนี้
คาดว่าจราเข้มันต้องมากกว่าหนึ่งตัวแล้วล่ะ
เพราะว่ามันมีทางเดินขึ้นลงคลองจนเป็นร่องเห็นชัดเจน
เจ้าหน้าที่เลยวางแผนค้นหาร่วมกับประสุทธิ์ร้อยเอ็ดนะคะ
เรื่องต้นก็ต้องนำตะข่ายไปปิดล้อมจุดที่คาดว่าจราเข้จะหลบซ่อนอยู่เอาไว้
ป้องกันไม่ให้มันหนีลงไปแม่น้ำชีอะค่ะ
ซึ่งเขาบอกว่ามันต้องใช้เวลารอให้จราเข้ลงมาในคลองชีหลง
จากนั้นเจ้าหน้าที่ประสุทธิ์จะยิงยาสลบใส่มันนะคะ

สอบถามในเหมือนดอนสิทธิ์ชาวบ้านวังปากบุ่งบอกว่า
ประมาณบ่ายวันที่เจ็ดก็คือเมื่อวานนะคะ
มีคนไปหาปลาแล้วไปพบจราเข้ลอยน้ำอยู่ในคลองชีหลง

อาจจะทำให้มีจราเข้หลุดจากฟาร์มแห่งใดแห่งหนึ่งมา

เพราะที่ผ่านมาถ้าปีไหนมีน้ำท่วม
ชาวบ้านเห็นจราเข้ประจำเลยค่ะ

คือเจอรอยเท้าแล้วเจอไข่มันแล้ว
และตอนค่ำพบจราเข้ขึ้นฝั่งมาแล้วแต่มันกลับลงไปในคลองอีกค่ะ
เพราะคงจะตกใจเสียงเครื่องปั่นไฟของกู้ภัยนี่แหละ
ก็เลยต้องดับเครื่องปั่นไฟรอให้มันขึ้นฝั่งอีกครั้ง
จากนั้นจะยิงยาสลบใส่เพื่อเคลื่อนย้ายต่อไปนะคะอะ
ลุ้นเอาใจช่วยให้เจอเร็วๆแล้วก็ให้จับได้เร็วๆด้วย
เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าไปจ๊ะกับชาวบ้าน

อย่าไปบริเวณนั้นเลยอันตรายนะคะ